ร้องได้ให้ล้าน
ความคิด พอหยุดลงปั๊บ

ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง
เสียดายจัง
เป็นการร้องเพลงเก่งที่โอ้โหลุ้นเหลือเกิน แต่น่ารักนะเห็นเขาร้องเพลงนะเป็นลูกทุ่งแต่ว่ามีสไตล์ อยู่ขมอน
ออกแรป นี่มีความเป็นแรปโย ครับผมถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับก็เรียกว่าโล่งอกนะฮะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทน้องใบเตยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ใบเตยร้อง

ร้อง

วสามคนแล้ว

เป็นยังไงคะใบเตยร้องไห้ทำ

แล้วก็เนี่ยโมตุนมีค่านมแล้ว ถ้า

หนูก็ดีใจสุดขีดนะคะ
ณตอนนี้ที่ร้องไห้นี่คือดีใจสุดขีด
น้องจะได้เสื้อที่มีชื่อของตัวเองบนเสื้อ
โมตุลก็จะได้มีนมกินค่าแพมเพิร์ต
แล้วก็แบ่งเบาภาระให้ยายนี่คือสิ่งที่หนูดีใจใช่ไหม
สมควรดีใจค่ะเนี่ยทำได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
อายุเท่านี้เองใบเตยตอนนี้ใบเตยรับแล้วค่ะ

พุ่มพวงดวงจันทร์ผู้ชายในฝัน
แล้วก็ไอ้ตัวช่วยที่เปิดเพิ่มเนี่ย
ไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าร้องไม่ผิดเลย
ถือว่าใบเตยนี่ก็ รองรับ ความ ความรับผิดชอบ

ถือว่าเป็นแม่คนที่สองของน้องได้เลย
ได้ไปแล้วสองหมื่นชื่นใจกันไปแล้วนะครับ

เรามาถึงเพลงที่สามกันเลย นะครับ
เพลงนี้สี่หมื่นบาทแล้วใบเตยนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

อ่าใช่หลังจากนั้นก็พร่านเต้นไปทั่วเลยลูก

ยกขาเพราะว่าสะดุดอะไรหรือเปล่า

กัลยานมิตรของพี่

ห้าสิบค่ะ เออเพิ่มมาอีกสิ เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งจะ

ใช้ไม่ได้ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ
ใช้คำว่าไม่ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ไม่ได้นะลูก
ต้องมั่นใจนะเพราะว่าอันนี้สี่หมื่นแล้วนะ
ตอนนี้หนูมีอยู่สองหมื่นหนูก็สามารถที่จะหยุดได้
ก็รับเงินสองหมื่นไปเลย
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเหลือหนึ่งหมื่นได้
ถ้าเกิดบอกว่าสู้แล้วร้องผิดนะครับ
แต่ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้เพลงหน้าอีกเพลงเดียว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ

ใบเตยครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
ค่ะ โอเค ปลอดภัยไว้ก่อน ใช้ นะครับ
วนาให้เปิดมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับถ้าไม่ได้ข้ามไปเลยเจอโทรหาคนรู้จัก
ใบเตยให้เบอร์ใครไว้คะลูก เบอร์ป่าอ๋องค่ะเป็นคนที่อยู่ใน วงวงดนตรีวงหนึ่ง
เวลาเขามีงานใช่ไหมคะเขาจะโทรบอกหนูว่าเนี่ยไปร้องเพลง อ่าอ่าอ่า
เขาเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นผู้จัดการหรือว่า เป็นนักดนตรีค่ะแล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะ
นักดนตรีไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นนักร้องโอเค อาจจะได้ถามเนื้อเพลงอะไรได้
ถ้าเปลี่ยนเพลงก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะครับได้ฟังเพลงต้นฉบับโอเค
ข้ามไปเลยยิ่งโอเคโทรหาคนรู้จักโอเค มาเลือกให้ดีนะครับ อะมา
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับเลือกไปแล้วนั่นก็คือแผ่นที่หนึ่ง กับแผ่นที่สาม

แผ่นสุดท้ายนะครับที่ใบเตยเลือกนะครับเลือกแผ่นที่ห้าก็คือ
แผ่นที่ห้านะครับโทรหาคนที่รู้จักครับ
สวัสดีค่ะป๋าอ๋อง โทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค ครับผม
ครับ ตอนนี้เป๊กกี้ศรีธัญญาพูดอยู่ค่ะอยู่กับคุณป่านุ่มสันติสุขค่ะ
สวัสดีครับครับ ค่ะป๊าอ๋องค่ะตอนนี้น้องใบเตยมาแข่งร้องเพลงค่ะ
แล้วติดขัดกับเพลงเพลงนี้ป๊าอ๋องตอนนี้มีเวลานะ
อองตั้งสติให้ดีแล้วฟังอินโทรเพลงนี้ค่ะ

ท่อนที่มันต่อจากท่อนฮุกมันร้องว่าอะไรนะป๋า
ไอหาเจอโดนซิลเพราะมีมือดีโฉบไปอะ

ย้อนกลับมาอีก

ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ ครับ

โอ้เอ๋ยแล้วก็อะไรต่อ ท่อนตอกอันนี้

อาเตอร์โดซิลเพราะมีมือดีตกไป
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร่

ท่อนนี้เท่านั้น ใช่ค่ะ เอาใจและใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี

ขาดวิว หากเธอโดนซิ้วเพราะมีมือดีฉกไป ใช่ค่ะ

ที่เหลือหนูได้หมดใช่ไหม โอเคนะมีส ได้ ได้นะ
เอาล่ะก่อนจะร้องขอเบิกตัวดานเซอร์
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดี
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม
จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ย
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
ใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร
หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดี
โชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร
เอาใจได้ใจอย่างนี้ไว้ก่อนแหละดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า

ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
โอ้โอ้ย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต